ส่วนช่วงนี้จะพาไปแอฟริกา
งง งง เขาไม่ได้กินยาหรืออะไร

ทุ่งย่าสุวรรณาแต่ว่าอยู่ที่ประเทศไทย
แต่คุณดูเหมือนไหมแล้วยิ่งมีเพลงไลออนคิงขึ้นนะ

เกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ขึ้นชื่อความสวยเป็นทุ่งย่าสวรรณแอฟริกาไทยแลนด์
คุณดูสิครับต้นมงต้นไม้อย่างต้นเสม็ดแคระ
มีด้วยนะโอ้โหใครไม่เคยเห็น
ผมคนหนึ่งไม่เคยเห็นควรจะต้องไปที่นี่ดูนะครับ
แล้วเนี่ยเป็นเกาะที่มีสภาพภูมิประเทศที่แปลกตา
เสมือนว่ามาอยู่ที่ทุ่งย่าสุวรรณแอฟริกาจริง
บอกเลยนะนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
คุณผู้ชมจะได้ดื่มดำกับการชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า
บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เพราะทุ่งย่าแห่งนี้เขามีไฮไลท์
ก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงช่วงต้นปีก็คือเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะน่าไปเที่ยวมาก
แล้วนอกจากนี้เกาะพระทองนะได้รับเลือกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
เป็นอันซีนไทยแลนด์ตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก อีกด้วย
เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังไงซะไปเที่ยวยังไม่ได้ใช่ไหม

จ้า ก็รอหน่อยละกันมาร์กเอาไว้จดเอา ไว้ในปฏิทินมีโอกาสลองไปกันดูที่ พังงา ค่ะ